นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ให้สัมภาษณ์ที่เนี่ยเลยค่ะจุดฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อเนี่ยค่ะ

บอกว่าเห็นข่าวแล้วรู้แล้วเรื่องที่มีคนตายริมถนนริมทางเนี่ย
รู้แล้วเรื่องที่ผู้ป่วยตกค้างนอนรอความช่วยเหลือรอเตียงรอโรงพยาบาลเนี่ย
ท่านรู้นะท่านรู้ท่านทราบ ตอนนี้ได้สั่งการไปแล้วว่า
ไม่อยากเห็นภาพแบบนี้แล้วพูดเหมือนท่านนายกที่บอกว่า
อยากเห็นคนนอนตายข้างถนนริมถนนอะไรแบบนี้ค่ะ

ตอนนี้เนี่ยสั่งการแล้วนะคะผู้บริหารกระทรวงทุกคนบอกว่า
เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนเนี่ยจะต้องช่วย
ถ้าเกิดในกรุงเทพห้ามพูดว่าเป็นของกทมรับผิดชอบ
ไม่ใช่ของกระทรวงสาธารณสุขพูดแบบนี้ไม่ได้เกิดที่ไหนกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องช่วย
ถึงขั้นพูดว่าใครป่วยให้ไปอุ้มมาให้หมดให้พาไปที่บุษราคำบอกแบบนี้นะคะ
คุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยวอีกสักคืนสองคืนเนี่ยมีการประสานเอาไว้แล้ว
ฟังแต่รายงานข่าวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวเท็จเฟคนิวส์อะไรหรือเปล่า
ผมอยากเห็นเอง อยากลงพื้นที่เองเท่าที่ทำได้อ่า ครับ
เดียว วันนี้ผมส่งในไลน์ ของผมให้ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผมถ่ายรูปทุกรูปเลยที่พวกเราเห็นกันนะ ที่เราไม่อยากเห็นนะ ผมบอกผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขว่า
ไม่ว่าจะเกิดในกทม ห้ามพูดว่ากทมไม่เกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องนี้
ไปอุ้มมาให้หมดใช้คำว่าอุ้มนะครับ
ไปอุ้มเข้าไปที่บุษราคำให้มากที่สุด
วันนี้ผมถึงไปบุษราคำมามาก่อน
ไปขอคุณหมอเขา ต้องมีเตียง ต้องเพิ่มเตียง
เดี๋ยวคืนนี้สองคืนนี้ผมประสานไว้แล้ว

เดือนครึ่งหรือเดือนนึงเนี่ย

ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้

อาจจะยังไม่มี การระบาด
ตัวเลขอาจจะไม่ลดลงมากแต่การเสียชีวิตจะต้องลดลง
คือนักข่าวก็ถามย้ำไงคะว่าท่านเห็นใช่ไหม
ภาพที่คนเขานอนรอกันอยู่ริมถนนแล้วก็เสียชีวิตกันอยู่ริมทาง อืม
ท่านรองนายกอนุทินก็สายหน้าแล้วก็บอกทนไม่ได้ที่เห็นภาพแบบนั้น ครับ
บอกถ่ายภาพเข้าส่งให้ผู้บริหารกระทรวงดูเลย
ถ้าก็วันนี้ท่านนายกเนี่ยกำชับทุกหน่วยงาน ใช่
บอกว่าคุณจะไปบอกว่าเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข

ขณะที่รัฐมนตรีสาธารณสุขก็กำชับบอกว่าทางสาธารณสุขเองเนี่ย
พื้นที่ไหนอย่างเช่นท่านในกรุงเทพ
จะบอกว่าเป็นพื้นที่ของกรทมเขาอันนี้ก็ไม่ได้
ถึงก่อนเข้าก่อนช่วยก่อน ยิ่งโดยเฉพาะคนที่รอเตียงอยู่ที่บ้าน
หรือว่าอยู่ที่กลางถนนนะฮะ ทุกผู้ชมครับดูตัวเลขวันนี้หน่อยนะครับ
ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าวันนี้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเนี่ย
เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดเลยนะคะวันนี้ โอ้โห
เสียชีวิต แปดสิบเจ็ด ศพนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเรามีผู้ติดเชื้อที่ยังรักษาอาการอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ย
รายอาการหนัก สามพันแปดร้อยห้าสิบหก ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ แปดร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับ
ส่วนสถิติของการติดเชื้อเนี่ยนะครับ
ในแต่ละวันเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยนะฮะเป็นตัวเลขต่างแล้วเป็นกราฟเนี่ย
จะเห็นว่ามันสูงขึ้นทุกวัน จาก เก้าพัน ไปหมื่นหนึ่งไปหมื่นหนึ่งวันนี้หมื่นสามนะครับ ค่ะ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตแต่ละวันก็ไม่น้อย นะฮะ แม้ว่าจะร้อยกว่าอยู่วันเดียว ใช่
แต่ว่าเนี่ยอีกวันหนึ่งก็ร้อยหนึ่งแต่ละวันก็โอ้โหแปดสิบเก้าสิบนะครับ
ฉีดวัคซีนนะครับหลายท่านก็เราทราบกันอยู่แล้วว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยคือสิ่งที่จะช่วยได้มากที่สุดแล้วในช่วงเวลานี้
ตัวเลขวันนี้นะครับเราฉีดวัคซีนไปได้ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าสิบแปด โดสนะครับมีเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองแบบนี้นะครับ
ส่วนภาพรวมในประเทศตอนนี้เนี่ย เราก็ฉีดไปได้อยู่พอสมควรนะฮะ
เอาล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่นายกสั่งว่าทุกหน่วยงานต้องช่วยกันเนี่ย
ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดของกองทัพบกเนี่ย ฝากแจ้งนะครับ ว่ามีหมายเลขสายด่วนแบบนี้นะฮะ
เผื่อใครที่ต้องการขอความช่วยเหลือรับส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ผู้ป่วยติดเชื้อผู้หายป่วยเคลื่อนย้ายชาปนกิจศพผู้ติดเชื้อโควิด